อาจจะต่อว่าได้นะคะคุณผู้ชมพาไป
หลายที่ต้องปังสักที่นับเวลาถอยหลัง
หนึ่งมิถุนายนเดี๋ยวเจอกันใช่ค่ะ
อีกไม่กี่วันแล้วนี่ อีกไม่กี่วันแล้วต้องเก็บของไว้ค่ะ
ต้องเก็บของไว้นะคะเมื่อสักครู่อธิธาตุของหลวงพ่อสุดใจ
เป็นสีทองเหลืองอร่ามใช่ไหมแต่คราวนี้พาไปดูใบโพที่ออกใบเหลืองอร่าม
ในทุ่งนาของชาวบ้านที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี ค่ะ
แน่นอนค่ะคุณผู้ชมเรื่องแปลกแบบนี้นะคะไม่รอดค่ะนี่เห็นไหม
แห่กันไปแบบนี้ค่ะไปขอพรขอโชคขอลาบ
ไม่สนใจป้ายประกาศของทางอำเภอที่ติดไว้ใกล้ๆนะคะ
ซึ่งมีข้อความบอกว่าการเข้ามากราบไหว้ต้นโพทอง
ให้หยุดรถอีกฝั่งของต้นโพแล้วไหว้จากในรถ
ไม่อนุญาตให้ลงจากรถเพื่อมาไหว้ขอพรโดยให้ไหว้
ธิษฐานขอพรขอโชคขอลาบครั้งละไม่เกิน
หนึ่งถึงสองนาทีบางคนแบบแหมขอน้อยไปหรือเปล่า
หนึ่งถึงสองนาทียังไม่ทันได้อะไรเลย ชานยังไม่เข้าเลยอะคุณ
สองนาทีแล้วป้ายังกำหนดด้วยนะคะ
ว่าเวลาในการไหว้ขอพรคือตั้งแต่เก้าโมงเช้า
ไปจนถึงห้าโมงเย็นแต่ปรากฏว่าชาวบ้านเชื่อไหมล่ะ
ไม่เชื่อเข้าไปขอพรใกล้ต้นโพเลยนะคะ
แบบใกล้ชิดแบบนี้ค่ะไปส่องหาเลขเด็ด
ใบโพสีเหลืองทองอร่ามบางคนบอกว่าเห็นนะจะ
เห็นเป็นเลขสามเก้ากับแปดเก้าเออสามกับแปดมันคล้ายกันนะสามเก้ากับแปดเก้า
แต่บางคนก็บอกว่าเอ๊ะมีคนมาเข้าฝันเห็นเลขเลยนะเจ็ดเจ็ดแปดแล้วก็
คุณผู้ชมอันนี้เป็นจินตนาการแล้วแต่นะคะ อ้าวจะว่าไปเลขที่คุณรสรินอ่านไป
มาตรงกับข่าวนี้ด้วยนะเอาจริงนะคะที่สวรรคโลกค่ะสุโขทัยนะคะ
วิธีการขอเลขเด็ดคือเนี่ยค่ะ หยดน้ำตาเทียนหรือดอกน้ำมนต์ลงในขันน้ำมนต์
และหลังจากนั้นก็จะมีนักบรรดาเสียงโชคนะคะมาแอบดูซิเอ๊
ดอกน้ำมนต์มีปรากฏเป็นเลขอะไรบ้างเนี่ยนะคะแล้วเขาบอกว่าถูกไปแล้วด้วยนะ
หลายงวดนะคะจากพิธีแบบนี้เนี่ยนะคะงวดนี้เขาว่ายังไงค่ะ
เขาบอกว่าหลังจากทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วไปชะโงกดูอ้าว
มีทั้งหนึ่งทั้งสามทั้งสี่ทั้งห้าแล้วก็เจ็ด
ซึ่งบางคนก็เอาตัวเลขเหล่านี้มารวมมาผสมกันจับคู่ได้แบบนี้ค่ะ
บอกว่าหนึ่งเจ็ดบ้างเจ็ดหนึ่งกลับกันนะ
ถ้าสามตัวก็จะเป็นสี่ห้าสามว่างั้น แต่เลขนี้ดังนะคุณ
ว่าไป ไปตรงกับหมอไก่แอบกระซิบ จริง ว่าไป อ๋อ
หมอไก่เราก็แม่นนะแม่นเหมือนกันนะอ้าวหลายคนบอกว่างวดนี้แหละ
วันอาทิตย์นี่แหละเจอกันแน่ๆทุกแผงค่ะ ต่อเลยนะคะ
คุณผู้ชมพาไปหากุมารทองน้องก้าวกุมารทองเลิฟนะคะ
นี่ค่ะน้องก้าวเลิฟคนที่ไปขอพรนะคุณเพราะหลายคนไปขอ
ได้โดนกันเยอะเลยโดยเฉพาะเรื่องของหน้าที่การงาน
คนที่ขอเขาก็เลิฟน้องก้าว ใช่นี่ไง
อยู่ที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ
แน่นวัดแบบนี้ค่ะเราไปเจอคุณผู้หญิงคนหนึ่งนะอายุ
เด็กมาแก้บนกุมารทองน้องก้าวเลิฟ
บอกว่าที่มาแก้บนเนี่ยนี่คุณดูนะ
เพราะประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน
ก่อนหน้านี้ก่อนที่โควิดจะระบาด ค่ะ
ได้กระซิบขอพรน้องก้าวไว้แล้วก็สำเร็จด้วยเรื่องงานนะ
ครั้งนี้ก็เลยกระซิบต่อค่ะน้องก้าวขอโชคขอลาบ
เธอเอาประทัดเนี่ยมาจุดพอจุดเสร็จปุ๊บปั้งปั้งปั้ง.
ไปดูที่เลขหางประทัดปรากฏว่าเฮ้ย
หกแปดแปดกับหนึ่งหกเธอบอกว่านี่แหละสองเลขนี้จะเอาไปซื้อลอตเตอรี่
เลขเบิ้ลอีกแล้วเหรอ อ่าถ้าสมมุติว่าไปที่นครชัยศรีแล้ว
ไม่มาที่นี่ก็ไม่ได้นะคะ อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
ต้องไปต้องไปต่อกันด้วยนะที่อำเภอบางไซ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะคึกคักเหมือนเดิมค่ะ
ชาวบ้านเขาก็ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อวานนี้
นายพงศักดิ์โสพักดีหรือว่าโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม
ดาราตลกชื่อดังค่ะเอาประทัดเอาน้ำแดงและของเด็กเล่น
ไปถวายแก้บนกุมารเจ้าสัวเฮง
ฤษีพรหมเมษอีกแล้ว
เขาถูกอีกแล้วนะคะคนนี้นะคะพี่โป๊งเหน่งนะคะ
งวดที่ผ่านมาเขาไปส่องหาเลขเด็ดจาก
ก็ไม่พลาดนะคะส่องแล้วก็จะเอาไป
เสี่ยงโชคหนึ่งมิถุนายนอาทิตย์นี้เช่นเดียวกันค่ะ
ตัวเลขมันค่อนข้างชัดนะสีแดงแปร่นออกมาแบบนี้นะ

มีศูนย์มีสองมีสี่มีห้ามีแปดมีเก้า
มันก็วนเหมือนกันนะห้าห้าแปดแปดเก้าเก้าเนี่ยนะคะ
และเขาบอกว่ามันมีเลขลอยเด่นก็คือศูนย์กับแปดว่าอย่างนั้น

ว่าจะไม่อ่านเลย อะห้าสี่กับเก้าสอง

ปิดท้ายค่ะคุณผู้ชมไปศรีประจันทร์สุพรรณบุรีค่ะ
นี่ที่วัดหนองเพียนนะคะเขาเปิดโรงทาน
เพราะมีการแจกถุงยางชีพสู้ภัยโควิด สิบเก้า นะคะ
เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในพื้นที่
แล้วก็มีการทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่
หลวงพ่อเป๋เผือกวงเป็นพ่อ ของพระครูพิพัฒน์
สุวรรณพรเจ้าอาวาสวัดหนองเพียนนะคะ
นี่แล้วก็ถือว่าการครบรอบการมรณภาพ

หลวงพ่อเป๋มรณภาพคือวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม
สิริอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
ชาวบ้านเนี่ยบอกว่าจะมาร่วมทำบุญกันทุกปีแบบนี้แหละค่ะ
มักจะมีโชคมีลาบจากการมาขอพรหลวงพ่อเป๋ด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยปีนี้จำเอาไว้นะคะ
ชาวบ้านเขาก็จำไว้นะบอกว่าเลขที่จะเอาไปเสี่ยงโชค

ตัวเลขวนจริงเท่าที่อ่านมา
มันต้องวนแหละศูนย์ถึงเก้ามันก็มีอยู่แค่นี้เนาะ
พูดเหมือนเป็นเรื่องลึกลับเปล่าค่ะก็ศูนย์ถึงเก้านั่นแหละ